ผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะโอ้โหน่าประทับใจจริงนะครับ
หญิงสาวคนหนึ่งคือคุณพ่อคุณแม่เนี่ยแยกทางกันตั้งแต่เธออายุสามเดือน
เธอเนี่ยไปอยู่ที่โคราชนะทุกวันนี้ก็มีครอบครัวอยู่โคราช
ปัจจุบันอายุสามสิบเจ็ดปีแล้ว แต่ตามหาแม่มาตลอดมีรูปของแม่อยู่ ค่ะ
รู้ว่าแม่เนี่ยเป็นคนปราจีนบุรีก็เลยเอารูปของแม่เนี่ยไปโพสต์ในกลุ่มนะ
กลุ่มเฟซบุ๊กนะฮะกลุ่มปลาจีนรักบ้านเกิดค่ะสุดท้ายมีคนรู้จักคุณแม่นะฮะ
โอ้โหติดต่อกันสอบถามกันจนกระทั่งวันนี้เธอได้มาเจอคุณแม่
โตมาเนี่ยจนอายุสามสิบเจ็ดปีตามหาคุณแม่จนเจอนะครับท่านผู้ชมครับ
แม่คะ แม่

เจอกันแล้วลูกร้องทำไม
โอ้โห

นี่ลูกสาวนะฮะเจอคุณแม่แล้วสามสิบเจ็ดปีตามหาแม่มาตลอด
หนุ่มน้อยคนนี้ที่มาด้วยนี่หลานยายแล้ว
นี่หลานชายนะฮะมีหลานแล้ว
คือ เธอบอก พ่อกับแม่เนี่ยเลิกกันตั้งแต่เธออายุสามเดือน
นี่คุณสุริรัตน์นะฮะคุณสุริรัตน์งาผักแว่นอายุสามสิบเจ็ดปี
ส่วนคุณแม่ชื่อนางสุนทรสุทธิอายุห้าสิบสามปี
ทั้งสองคนได้เจอกันเพราะว่าฝ่ายลูกสาวเนี่ย
ประกาศตามหาแม่ผ่านทางเฟซบุ๊กในกลุ่มปลาจีนรักบ้านเกิด
เพราะรู้ว่าคุณแม่เนี่ยเป็นชาวปลาจีนนะ
ก็ประกาศตามหาแม่รู้ว่าแม่เนี่ยเป็นคนปลาจีนนะ
แต่ไม่รู้ว่าแม่เนี่ยหน้าตาเป็นยังไงคืออยากลองโพสต์ดู

โพสต์ข้อมูลนะ เผื่อจะมีคนรู้จักแม่บ้าง
แล้วทิ้งเบอร์โทรเอาไว้ปรากฏว่ามีเพื่อนของคุณแม่สุนทร
อยู่ในกลุ่มเฟซบุ๊กปลาจีนรักบ้านเกิด
พอเขาเห็นเขาก็แบบอุ๊ยถ้าเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้เรื่องราวแบบนี้
เอ้าเขาก็ช่วยสืบหาอะไรให้จนเจอแม่ของคุณสุรีรัตน์นะฮะ
แล้วก็ประสานงานจนแบบติดต่อจนแบบได้เจอกันในที่สุดนะฮะ
คุณสุริรัตน์เนี่ยมาจากนครราชศรีมานะครับ
เพราะว่าตอนนี้อยู่กับครอบครัวคือสามีแล้วก็ลูกชายวัยเก้าขวบ
แล้วก็ลูกสาวอายุสองขวบวันนี้ก็เลยพาหลานมาหาคุณแม่ด้วย
นี่ฮะแล้วก็ทำสลัดโรมาให้คุณแม่ได้ทานด้วย
บอกนี่ฝันที่เป็นจริงเลยสามสิบเจ็ดปีตามหาแม่มาตลอด
วันนี้ได้อยู่กับแม่แล้วได้เจอแม่ได้กอดแม่แล้ว
ทำอาหารให้แม่ทาน นี่ฮะ มาเต็มเลย
นี่ปีใหม่ที่มีค่าเหลือเกิน

หนูคิดถึงแม่ตลอดเลยนะแม่

จะหน้าตาเป็นแบบไหน จะพูดอะไร ใจไหมลูก ยังรักลูกไหม

กับข้าวมื้อนี้มีความสุขเหลือเกินนะฮะเนี่ย
ลูกสาวมีหลานมาด้วยสองคนนะครับทุกผู้ชมครับ
คือเธอบอกว่าดีใจมากที่ผ่านมาก็ตามหาแม่มานาน

ติดต่อผ่านกลุ่มปลาจีนรักบ้านเกิด
แล้วก็ได้เจอแม่จริงนะฮะ
มาเจอวันนี้ก็ดีใจดีใจตั้งแต่ตอนที่รู้ว่า
มีคนโทรไปบอกว่ารู้จักแม่อะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ดีใจแล้วว่าจะได้เจอแม่แล้วอะไรอย่างนี้
จะมีแม่อย่างเขาแล้วอะค่ะ
ตั้งใจทำอะไรมามั่งให้แม่
ตั้งใจทำสลัดค่ะแล้วก็จะมาทำกับข้าวให้แม่กิน

ค่ะจะนอนที่บ้านแม่ก่อนสักคืนค่ะ อ่า คืนนี้บอกจะนอนกอดแม่